เรื่องของงานดีดีที่สร้างรายได้ด้วยนะ ใช่เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
แล้วอาชีพนี้ปัจจุบันก็เริ่มจะศูนย์หายไปมากแล้วนะคะ
อย่างที่คุณชนะบอกไปในช่วงที่แล้วสำหรับอาชีพช่างตัดเครื่องแบบพระนะคะ
หรือว่าเครื่องนุ่มห่มของพระสงฆ์นั่นเองนะคะแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ย
เดี๋ยวขอพาไปปักหมุดกันก่อนไปกันเลยที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาบอกเลยว่าร้านนี้เป็นแห่งเดียวของอุดรธานีด้วย

ความประนีตที่ดูใส่ใจในรายละเอียดในการตัดเย็บเครื่องนุ่งห่มพระสงฆ์ที่เห็นอยู่นี้
เป็นฝีมือของนางสาวอ้อยใจปาปะโมอายุ ห้าสิบสาม ปี
ช่างตัดเย็บผ้าไตรจีวรที่จังหวัดอุดรธานี
อ้อยใจเล่าว่าชาวบ้านมักจะเรียกการตัดเย็บนี้ว่า

ซึ่งถือเป็นอาชีพที่มีคนทำน้อยมากในปัจจุบัน
เพราะต้องอาศัยความอดทนสูงในการตัดเย็บแต่ละครั้ง
ส่วนตัวแล้วเลือกทำอาชีพนี้เพราะมีใจรัก
เริ่มจากการเป็นลูกจ้างร้านตัดเย็บผ้าไตรจีวร

และได้สะสมประสบการณ์เทคนิคการตัดเย็บ
มานานประมาณ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว
จนเกิดความชำนาญก่อนจะเปิดเป็นร้านตัดเย็บ
กลายเป็นที่รู้จักในกลุ่มลูกค้าพระพิสุสงฆ์
ทำให้ลูกศิษย์เกจิอาจารย์ดังจากทั่วประเทศ

เพื่อนำไปถวายครูบาอาจารย์อย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
ต้องถ่ายทอดวิชาการตัดเย็บให้กับน้องสาวสองคน

ในซอยริมน้องบัวสี่ตำบลหมากแข้ง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเปิดเป็นร้านตัดเย็บ
โดยเฉพาะในช่วงวันเข้าพรรษาและวันสำคัญทางศาสนา
จะมีออเดอร์ตัดเย็บผ้าอาบน้ำฝนนับร้อยผืน
ซึ่งผ้าที่เลือกใช้นางอ้อยใจแนะนำว่า
จะใช้ผ้ามัสลินและผ้าป่านญี่ปุ่น
เพราะเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มเบาระบายอากาศซับเหงื่อ

เมื่อผ่านการตัดเย็บออกมาแล้วก็จะไม่ยับไม่ย่นดูสวยงาม
แตกต่างจากผ้าสำเร็จรูปตามร้านทั่วไป
ที่มีเนื้อผ้าหยาบไม่ซับเหงื่อ
ซึ่งผ้าทุกชิ้นเป็นผ้าคุณภาพที่สั่งซื้อจากกรุงเทพทั้งหมด
โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพระพิสุสงฆ์สายพระธรรมยุทธ์หรือพระสงฆ์วัดป่า

และพระสงฆ์อีกหลายจังหวัดจากทั่วประเทศ

นอกจากนี้ยังรับตัดเย็บตามแบบที่ต้องการด้วย
ไม่ว่าจะเป็นย่ามของพระสงฆ์หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่าง
ที่ร้านก็สามารถตัดเย็บได้ตามต้องการ
อ้อยใจยังบอกอีกว่านับเป็นความโชคดี
ที่ได้ประกอบอาชีพนี้หาเลี้ยงครอบครัว
และถือเป็นอาชีพที่สร้างความสุขใจ
รู้สึกได้บุญทุกครั้งที่ได้ตัดเย็บเครื่องนุ่งห่ม
ให้กับพระพิสุสงฆ์ได้สวมใส่
เท่านี้ก็ถือว่าครอบครัวได้บุญมากแล้ว
สำหรับพระไตจีวรชุดใหญ่ประกอบด้วย
สังคาดิสองชั้น จีวรหนึ่งชั้น
สบง อังสะ ผ้ารัดอก ประคดเอว
ซึ่งจะใช้เวลาตัดเย็บประมาณหนึ่งสัปดาห์
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาท

มีทั้งผ้าป่านมัดลินผ้าป่านแก้ว
ผ้าปั่นญี่ปุ่น ผ้าปั่นสวิต และผ้าปั่น ยู เอส

ก็จะมีบริการบรรจุใส่กล่องส่งทางปรายศนีย์